ความพร้อมในการเตรียมทีมของสโมสรฟุตบอลกันบ้างนะครับ
จากเสริมผู้เล่นแล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมโดยเกมอุ่นเครื่อง
ทีมนะครับมีโอกาสได้อุ่นเครื่องกับรายการนี้นะครับ
ความพร้อมของเมืองทองเนี่ยก็มีการไปสอบถามกันด้วย
เพราะว่าเมืองทองก็มีโปรแกรมในการลงเล่นโตต้าแม่โขงกลับแชมเป็นชิปด้วย

เมื่อวานเดินทางไปร่วมงานในการจับสลากประกบคู่การแข่งขัน
เป็นรายการที่เตรียมความพร้อมของสโมสร

ที่จะลงเล่นฟุตบอลลีกในระดูการใหม่
ก็จะกลับมาเปิดฉากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนที่เดือนกุมภาพันธ์จะมีเกมลีกแข่งขันขึ้น
รายการนี้ครับจับสลากแปดทีมมาแข่งขันแบบน็อกเอาท์
แล้วก็ผลการจับสลากปรากฏว่า

แล้วก็รอบแรกครับเตะวันที่เก้าและสิบมกราคมนะครับ

แล้วก็รอบชิงวันที่สิบสี่มกราคม

ใครที่ได้ทีมมาใหม่มานักเตะมาใหม่เดี๋ยวมาลองกัน
ใช่ครับคือหลายรายการที่เกิดขึ้นบางทีมีเวลาลงเล่น สองสาม นัด
นักเตะบางคนไม่ได้อยู่ในแผนเลยนะ

เพราะว่าไม่ได้เข้ากับระบบการเล่นของทีม
ส่วนเมืองทองก็ยังลงซ้อมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเตรียมรับมือกับทางซาน่าคอนวาทีมจากเวียดนาม
ซึ่งคุณวิรักโหลทองนะครับก็บอกว่าทีมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ
มีความมั่นใจว่าสามารถเป็นแชมป์ได้

มีความได้เปรียบพอสมควรกลับมาเล่นในบ้านอีกต่างหาก

ก็ต้องหาตัวแทนในอนาคตแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเกมที่จะดูวันพรุ่งนี้นะครับ
สำคัญมากเมืองทองก็คงจะใช้ผู้เล่นที่มีอยู่
ที่คาดว่าจะไม่ได้ไปไหนนะครับ

เอาลงเล่นแบบเต็มเกมว่าเป็นแชมป์ในโตต้าแม่โขงคลับ

ดังนั้นต้องลองผู้เล่นใหม่ที่จะใช้ในระดูการต่อไป

ขณะที่กวินธรรมสัจจานันทร์ครับ
ผู้รักษาประตูที่โด่งดังจากการถ่ายทำคลิปที่หัวหินนะครับ
ก็ถูกแชร์ไปโด่งดังในโซเชียลมีเดียในช่วงปีใหม่
รับว่าได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็มีข้อเสนอนะครับจากทีมต่างเข้ามาบ้างเหมือนกันครับ
คืออันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้รับการติดต่อมาจากกลุ่มนี้ครับผม
เขาเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเหมือนเหมือนเดินทางมาทั่วโลกแล้วก็ไปถ่ายนักฟุตบอลตามที่ต่างๆครับผมซึ่ง
ซึ่งเขาก็ติดต่อทางผมมาแล้วก็คือถามว่าตกใจไหมที่ยอดวิวเยอะ
ตกใจตกใจครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสเราเหมือนในทีมนักเตะ
แล้วก็มามีชื่นชมมากกว่าชื่นชม
แล้วก็คือผมก็เห็นตามเว็บต่างก็ไปหลายที่หลายประเทศเหมือนกันครับผม
ก็ถามว่าก็โอเคครับก็ดีใจเหมือนเหมือนเราก็เปิดให้รู้ว่า นักเตะไทยก็ทำได้เหมือนกัน
สาวเห็นกวินบอกว่าใส่เสื้อแล้วยังรู้สึกเฉย

ต้องถอดถ้าถอดเสื้อนี่เป็นหนุ่มอันดับต้นนะที่สาวอยากกอดเลยนะครับ

เฟิร์มมากใช่ครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นกวินผมจะถอดเสื้อ

ถอดเสื้อใช้ชีวิตทุกอย่างใช่ขับรถก็ถอดเสื้อ

คือไม่มีวันได้ถอดเสื้อแล้วของผมครับ
ทุกวันนี้ผมใส่เสื้อตั้งแต่ปหนึ่งผมใส่ได้เลยนะ

ไปดูซันน่ากันดีกว่านะครับ
ซาน่าขันวาครับทีมจากเวียดนามก็เดินทางมาถึงไทยนะครับ

วอดินตันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกศรก็พาทีมลงซ้อมเบาที่สนามกีฬาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
คุณทหารลาดกระบังเพื่อปรับสภาพอากาศ
ก็ใช้เวลาการซ้อมแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดนะครับ
เดี๋ยวก็จะเปิดโอกาสให้กับสื่อได้ถ่ายทำวันนี้นะครับ
กฎก็สิบห้านาทีก็เข้าไปถ่ายทั้งสองทีมได้นะครับ
ซ้อมที่สนามจริงสนามสุพัชลาศัยครับ

วันพรุ่งนี้แล้วฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปนะครับ
เข้าสัญญาสิบแปดนาทีสามสิบนาที
แล้วก็ เริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มเกมแรกนะครับ
เมืองทองบุกชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ติดตามงานแถลงข่าวกันได้นะครับ